พูดเรื่องนี้ ไม่อยากจะพูดนะผม เจ็บ แล้วก็ เขาบอกว่า กูเจอคนหล่อกว่ามึง
พูดคำนี้ออกมาผม ตื่นเช้า ผมอยากให้ถึงตอนเช้าเร็วๆ
คนให้อภัยคนเสมอขนาดเขาทำกับผมยังไงผมคุกเข่า
ว่าอย่าเลิกผมได้ไหม เราอยู่กันมาตั้งสี่ปีฉันอายคน
เขาไม่ได้ขนเสื้อผ้ามึงออกไปเลย
อย่าเอาไว้แม้กระทั่งรองเท้าขาดของมึงนะ เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวผัวใหม่กูมาเขาจะรู้ว่ากูอะตัดมึงไม่ได้
คำนี้ขึ้นอยู่กับมือมึงจนผมเปียก ไปหมดเลย
พี่น้องของผมแหละครับครับเพราะว่าจะถือสาแกเลย
แกก็เป็นของแกมา บางคนก็ บอกว่าเลิกกันแล้วก็เงียบ
เรามาอย่าเขาเรียกว่าอย่าจองวีน แต่เขาจองอยู่ตลอด
เราก็ไม่ไหวต้องมาปกป้องตัวเองบ้าง
มันไปว่า ทำไมเราไม่มีสื่อมาเป็นฝ่ายคุยเลย
เขาบอกว่าเขามีเงินเขากล้าจ้างสื่อแต่เราไม่ไม่อยากเอาเงินมาซื้ออะไรใคร
เพราะผมไม่ชอบซื้อใจใครคนไม่เอาเงินมาซื้อคน
ถ้ามีหัวใจให้กันคนเรามันบริสุทธิ์มันก็จะนั่นได้เอง

ขนาดเขาทำกับผมยังไงผมคุกเข่า ว่าอย่าเลิกผมได้ไหม
เราอยู่กันมาตั้งสี่ปีฉันอายคนอย่าเป็นเหมือนคู่อื่นได้ไหม

พูดเรื่องนี้ ไม่อยากจะพูดนะผม เจ็บ แล้วก็
เขาบอกว่ากูเจอคนหล่อกว่ามึง

ตื่นเช้า ผมอยากให้ถึงตอนเช้าเร็วๆ

แล้วมันจะเดินออกไปจากชีวิตเพราะผมเข้าใจแล้วว่าปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันซะ ตอนเช้าก็ให้ผู้ชาย
ดีโอคอลมาบอกผมเลยว่า ออกไปซะผมคบกันตั้งนานแล้วพี่ไม่รู้เรื่องเหรอ มาอยู่ทำไรโอ้โหครั้งนั้นแหละผม ตัดสินใจออกมา ต้องต้อง

เพราะอย่ากลัวมีข่าวเนี่ย บอกว่าอย่าทำได้ไหมตัดเขาได้ไหม
เขาไม่ได้ขนเสื้อผ้ามึงออกไปเลย
อย่าเอาไว้แม้กระทั่งรองเท้าขาดของมึงนะ เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวผัวใหม่กูมาเขาจะรู้ว่ากูอะตัดมึงไม่ได้
คำนี้ขึ้นอยู่กับมือจนผมเกลียด ไปหมดเลย
มากแล้วและทำอะไรไม่ได้ครับ เราไปหาลูกบ้างไหม ไปไปทุกอาทิตย์ครับผม
แต่อาทิตย์นี้ผมไม่ไปเพราะมีข่าว มีข่าวแล้วผมไม่กล้าไปครับ
ขนาดเขาไปบ้านบ้านเคยอยู่ด้วยกันสี่ปีเขาบอกว่าผมบุกลุกเลย
ขนาดนั้นเลยครับผม มีการแจ้งความไหม มีการไปแจ้งความไหม อะไรนะ เขาไปแจ้งความด้วย
ครับ แจ้งความเท็จอะไรของเขาเนี่ยหลายอย่างอยู่แต่ผมไม่ถือไง
ผมมีความรู้สึกว่าเออต่อไปฉันก็จะไม่ไปอีกตั้งแต่บัดนั้นมาก็ไม่ไปอีกเลย

เอาเงินไปให้แม่เนี่ย
ตอนตีสี่ตีห้านี่แกแอบมาโทรศัพท์ เคยเข้าห้องน้ำเราแต่เข้าห้องน้ำพระ
นานมาก แรกๆเราก็ไม่เอะใจมันหลายวันหลายวันเข้าเราก็แอบมาดู
ผิดสังเกตนะ เราก็เคยถามว่า คุยกับใครเมื่อกี้เนี่ย อย่ามาอย่ามาวุ่นวายนะ
อะไรประมาณนี้ ขอดูมือถือหน่อยถ้าดูมือถือเลิกกันเลยแกบอกอย่างนี้
ก็เลยคิดมีความรู้สึกว่าโอ้ ไม่ไหวแล้วนะอย่างนี้ผมว่ามันใช่แล้วแหละ
เพราะพูดมาหลายครั้งว่า อยากมีผัวใหม่ ถ้าไม่มีผัวใหม่
แล้วขอคนมาอีกคนนึงได้ไหม เพราะว่าเรามีเงินแล้วเราอยาก
ใช้ชีวิตอิสระ แล้วก็อยากคงจะชอบเรื่องนี้แหละมั้ง
ท่าทางเนาะ ไม่อยากโทษขายหน้านะ เราไปนอนคิดเลยแบบแบบขาอ่อนเลยอะโอ้โห
แล้วตกลงที่เรื่องพอหลังจากที่เราเลิกกันมีการพูดบอกว่า
มีการได้ แบ่งเงินมาตกลงนี่ยอดที่เราได้มาอะไรทั้งหมดมันเป็นยังไง
ยอดที่ได้ได้มาทั้งหมดมันมันมันแปดแสนกว่าแปดล้านกว่าเออ
สิบกว่าล้านกว่าที่เขาหักภาษีใช่ไหมครับเขาเข้ามาในบัญชีผม
แต่พอมาถึงบ้านประมาณสี่วัน ผมก็มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ
พอแล้วนะเธอซื้อแค่นี้ก็พอแล้วอย่างนี้
เพราะว่าเธอใช้เงินแล้วเธอจะมาให้ฉันโอนให้ทุกวันทุกวันนี้เธอใช้เงินเยอะ
เอาไปเลยหกสิบล้านผมว่าอย่างนี้

สามสิบร้านครับผม
เครื่องเพชรเครื่องทองอะไรพวกนี้

ผมขอแกถึงว่าได้กำไร
มาสามแสนกว่าผมขอห้าบาท

ให้เขาเยอะกว่าเราสามเท่าเลยสองสามเท่า
ผมเก็บมาตลอดเป็นสิบสิบงวด

ดวงเรื่องหวยมามาประจำ อืม
เป็นพอถูกมาก็เลยเราก็ ผมชอบเก็บสามปีสองสามปี
ถูกหวยกันตลอดเพราะเก็บเก็บมามันก็เยอะ

แต่ข่าวที่แกบอกว่ามาจ้างผมห้าสิบล้าน
ห้าจ้างอะไรห้าสิบล้านผมจะไม่ได้

รวมแล้วประมาณห้าสิบล้านที่แกว่า เออก็
รวมหมดนั่นแหละรวมครับผมแต่แต่แต่ใช้คำพูดว่าจ้างเลิกนี่มันมา
จากนายจ้างห้าสิบล้านไม่เคยได้ อันนั้นก็คือเงินที่เราแบ่งออกไปให้
คราวหลังจากถูกหวยไม่ กี่วันครับผมผมเอาน้อยที่สุดด้วย
ผมให้เขาหกสิบอะ ส่วนเครื่องเพชรเครื่องทองก็คือทยอยซื้อ
เครื่องเพชรเครื่องทองของผมก็มีก่อนมาเยอะเหมือนกัน
ทั้งสมบัติพ่อผม ทั้งสมบัติผมที่ผมสะสมไว้
นะครับผมชอบสะสมพวกนี้ แล้วความรู้สึกที่เราต้อง เฟซบุ๊ก
ระบายออกมามันเริ่มมาจากเพราะอะไร เพราะว่านิ่งไม่เป็นอะ
เยอะแยะเขายังวางตัวดีเลยเขายังไม่กระโตกกระเตก
ผมบอกมาตั้งแต่เขาไม่ทำอย่างนี้แล้ว เราอยู่แบบเรียบๆง่ายๆ
มือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาได้ไหม อย่าให้คนเข้าบ้านมาก
ฉันนอนไม่หลับ ฉันป่วยเพราะเธอนี่แหละ
ไม่ได้หลับได้นอนอยู่เนี่ย เชิญคนมาปาร์ตี้ทุกวัน
ตีหนึ่งตีสอง มันไม่ใช่อะมันเป็นผู้หญิงอะ แล้ว
มันต้องเป็นกุลสตรีกว่านี้ประมาณนี้ผมก็จะสอนแกแกจะโกรธ
เริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันมา แล้วก็จะหาเรื่องแล้วคราวนี้
เริ่มไม่พอใจใครเตือนแกไม่ได้ต้องตามใจ
ต้องเป็นผู้นำอย่างเดียว มันมันเป็นความอัดอั้นเหรอเราถึง
อัดอั้นมาก อัดอั้นมากในการอ่า ในความมั่นของแกที่แกไม่มี ระบาย
วุฒิภาวะแล้วแกมั่นใจมาก มันเลยมีความรู้สึกเรา โอ้โห
เพิ่งเจอผู้หญิงประเภทนี้แรกๆทำไมไม่เป็นวะอะไรเงี้ย
พอแบ่งเงินให้แล้วอำนาจมาเลยครับ ใครพูดแต่นิดแต่หน่อยไล่ออก
ไม่ว่าจะเป็นคนชงคนใช้ คนทำอะไรก็เหมือนกัน
คนทำสวนอะไรก็เหมือนกัน คือบอกว่าทำบุญอะ
ทำให้มันพอสมควรไม่ใช่ทำบุญแล้วเดือดร้อน
ต้องมาขอยืมเงินส่วนตัวผมตลอด ผมบอกอย่างนี้
ไม่เคยได้ห้ามผมชอบทำเหมือนกันแต่อย่าทำโอเวอร์ผมว่าอย่างนี้
คนเราจะได้บุญอะ ไม่จำเป็นต้องทำเอาหน้าให้คนมาออกสื่อหรอก
ผมว่าอย่างนี้แกจะไม่ชอบเวลาใครเตือนไม่ได้
ยิ่งพูดแกยิ่งจะทำใส่นะภาษาอีสานเนาะ
มันจะได้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตเธอ ผมจะชอบสอนอย่างนี้มากกว่า
แล้วก็ทำไมไม่เอาเงินมาดูแลครอบครัวมาสร้างบ้านที่มันดูดีกว่านี้
เพราะลูกจะโตเป็นสาวกันหมดแล้วว่างี้ หล่อนก็แรกๆก็ฟังพอหล่อนถูกแบ่งเงินถูกหวยหล่อนจะปาร์ตี้มากแล้วดื่มมาก

ฝากเรื่องว่าการใช้จ่ายเหรอผม
เพราะความมั่นใจแกสูงมากอีโก้เยอะ
ว่าจะฝากฝากผีฝากไข้ด้วยกัน
ถึงอายุมากก็ต้องดูแลกันแล้วนะ
คุยกันตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานแล้วเธอห้ามทิ้งกันนะ
ฉันจะตัดสินใจละ

โอ้คงคงแกเคยแรกๆโทรมาตลอดฮะ อืม

คนมาบ้านมา โอ้โหตลอดครับผมเอามาโชว์ตัว
ไม่ซ้ำสามเดือนคนแล้วก็มาโชว์คนในหมู่บ้าน ว่าหล่อกว่าผมไหม
เด็กคนนี้ดูสิผัวใหม่ฉันผม ไม่จำเป็นต้องมา
ผมไม่เคยทำตัวอย่างนั้น ผมไม่เคยพาผู้หญิงไปบ้านแกสักที
ผมไม่เคยทำให้ใครเสียใจ ผมบอกถ้าทำบุญน่ะ อย่าทำให้ใครเสียใจ
ให้ไปรักษาศีลก่อนค่อยมาทำบุญนะ ผมบอกเขาตลอดเวลาที่เขาอยู่กับผมเลย
ขอให้เธอถือศีลได้แค่สามข้อได้ไหม โอ้ หลวงพ่อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ
เพราะแกเริ่มหลงระเริงเริ่มไม่เชื่อเราเริ่ม
พูดอะไรก็แตะไม่ได้ เราคิดว่าเป็นเงินก้อนนี้ไหมที่ว่าเป็นทำให้ชีวิต
โก้ลองเปลี่ยนไปผมคิดว่าอาจจะเป็นทุกขลาภที่เขาพูดกันจริงๆดีดีนะก็ดี ที่ไม่ไม่เอาชีวิตเราด้วยนะ
อย่างน้อยๆเราก็เป็นคู่ที่สาม คิดว่าไง ใช่ครับ ผมคิดว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยครับผมคุกเข่าบอกเขาแล้วตั้งแต่ แบบแบ่งเงินกลับมาบ้านบอกจับมือ
ดีๆในห้องเลยนะอย่าเป็นเหมือนเขานะที่รักพวกเราพวกเรามีความสุขกันนะ แต่สุขได้ไม่ถึงหกเดือนแกเริ่ม เริ่มไม่นั่นละ

กลับไปได้เราไม่แค่ย้อนกลับไปได้เราเราอยากถูกเก้าสิบล้านไหมกับแฟน อยากอิสระ

เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเงินมันสำคัญขนาดทำให้คนมันเปลี่ยนขนาดนี้

เพราะมันหมดหมดหัวใจให้เขาแล้วไง
มันก็เลย โอ้เงินสำคัญเนาะเธอถึงทำตัวอย่างนี้
แต่เมื่อก่อนจนๆรักกันมากเลยนะ อืม